อะไรคะ น้องใบตองถ้าอยากร่ายรำแล้วก็ผมอยากจะแนะนำให้ไปร่ายรำที่ร้านอาหารร้านนี้

ที่เยอะมากในช่วงของตลอดกิน
วันนี้คุณผู้ชมครับผมจะพาตลอนไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรา

ที่ฉะเชิงเซาแห่งนี้มีของดีของเด็ด
นั่นก็คือร้านเรือนลำพูกว้างใหญ่ภายศาล
แล้วที่น้องใบตองจะต้องออกมาร่ายรำ
เพราะว่าที่นี่บรรยากาศดีมีหิ่งห้อย
อุ๊ยดิฉันชอบหิ่งห้อย
แล้วอาหารเขาก็อร่อยด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ไปติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Highlander
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ

ที่อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเศร้า
สิ่งแรกที่ต้องทำเลยต้องมาสักการะองค์พระพิคเนตองค์ยืน
ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อุทยานพระพิคเนตคลองเขื่อน
เป็นที่ประดิษฐานองค์พระพิคเนตปางยืน
ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงที่ใหญ่ที่สุดในโลก
หากได้มาสักการะแล้วจะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับ
คุณผู้ชมครับได้เวลาตลอดกินแล้วเออที่จังหวัดฉะเชิงเซาแห่งนี้
เขาว่ากันว่ามีอยู่ร้านหนึ่งโอ้โหอาหารรสชาติดีบรรยากาศนี่สุดยอดมากๆ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมอยู่ติดกับแม่น้ำบางประกง

เรือนลำพูเป็นร้านอาหารและโฮมสเตย์ติดแม่น้ำบางปะกง
บรรยากาศดีดี มีเมนูเด็ดที่มาจากวัตถุดิบท้องถิ่นในฉะเชิงเซา
ส่วนรสชาตินั้นเด็ดดวงเลยทีเดียว
ดูแลบริหารงานโดยลุงต๋อยท่านนี้นี่เอง
สวัสดีครับ แนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักนะครับลุงต๋อยนะฮะ สวัสดีครับ
เจ้าของร้านเรือนลำพูนั่นเอง โอ้โหแต่ละอย่างนี่น่ากินทั้งนั้นเลยนะ ครับครับ ครับใช่ครับ
แต่ก่อนอื่นคุยถึงเรื่องที่มาที่ไปของร้านหน่อยดีกว่า

เมื่อปี สองห้าสี่หก ครับ เราก็ทำเป็นคล้ายๆโฮมสเตย์ก่อน ทำเป็นที่พัก สองห้าสี่หก ครับ
สำหรับให้เพื่อนฝูงมาก็นั่งเล่นตากอากาศ
หลังจากนั้นก็น้องสาวน้องสะพ้ายก็แนะนำ
น่าจะเปิดให้คนมาใช้พื้นที่แบ่งปันความสุขกัน
คุณผู้ชมครับบอกเลยนะว่าสถานที่เดียวจบครบเลยแหละ
แล้วแต่ละเมนูอยากจะให้ลุงต๋อยแนะนำหน่อยนะฮะ
เพราะว่าเราวางเอาไว้เยอะแยะมากมาย
หลักเนี่ยที่มาแล้วต้องสั่งคืออะไรฮะ

เราใช้กุ้งสดที่ลอกคาบก็ทานได้ทั้งตัวครับ

คือกุ้งซอสมะขามบอกเลยนะว่าก็เคยทานร้านอื่น
แต่ที่นี่ใช้เป็นกุ้งที่เพิ่งลอกคราบ ใหม่ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความนิ่ม อ๋อ ครับ

โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ
เจ้าของร้านนะตักให้ผมทานเองเลย
กินได้ทั้งตัวจริงเดี๋ยวกินให้ดู

ความหวานของมันพอดีรสชาติอร่อยมากเลยนะครับ

ปลากระพงทอดน้ำปลาครับ
แล้วก็มีเครื่องเคียงด้วยครับ โอ้

ลูกค้าชอบมากครับสั่งกันประจำ

น้ำลายสอเลย
คุณผู้ชมครับปลากระพงทอดน้ำปลาของที่นี่

แล้วตัวน้ำยำเนี่ยรสชาติมันเปรี้ยวพอดี
พอทานคู่กันแล้วครบรสเลยฮะอร่อยมาก
เมนูต่อไปนะครับโอ้โหนี่นี่
ผัดชาใช่ไหมฮะ อ๋อผัดชาปลาบึก ผัดชาปลาบึกครับ

เวลาทานเข้าไปคุณจะได้ความหนึบของปลาหมึก
นั่น คือลักษณะเด่นของมัน ครับ ครับ

ผมว่าเมนูนี้น่าจะเป็นเมนูที่ต้องทาน
คือได้กลิ่น กลิ่นมันหอมมากเลย กลิ่นหอม
ปลาคังของที่นี่ก่อนที่จะมาทำเป็นต้มโค้งเนี่ย
โอ้ น่าทานมาก

จริงเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับอย่างแรกก็ชิมน้ำซุปก่อนว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ

คือน้ำซุปเนี่ยพอสดเข้าไปแล้วเนี่ย
น้ำมะขาม เนื้อปลาคังนี่มันหวาน โอ้มันเข้ากันดีกับตัวน้ำต้มโค้ง หม้อนี้มากๆเลยนะ ครับใช่ครับ ครับ ครับ
ใครมาก็ต้องสั่ง ถ้าไม่สั่งไล่กลับบ้านเลยนะ ครับใช่ครับ
ทานไปแต่ละเมนูบอกเลยว่าอร่อยมากเลยนะครับลุงต่อยครับแล้วคุณภาพก็ดีแบบนี้ สงสัยใช่ไหมแพงหรือเปล่า
ดูเมนูแต่อย่างกุ้งทอดซอสมะขามเนี่ยก็อยู่ที่พื้นๆหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย ประมาณนั้นอยู่ที่ช่วงของหน้าฤดูของมันถูกไหมครับครับ
เช่นเดียวกับปลากระพงทอดน้ำปลานะครับส่วนเมนูอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะยืนพื้นอยู่ที่ไม่แพงเท่าไหร่ ทั่วๆไป นั่นเองครับ ครับ
ลุงต่อยครับให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ดีกว่าเผื่อจะโทรมาสอบถามฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สี่

ผมบอกอย่างนี้ละกันถ้าคุณจะมาที่นี่นะมันครบจบในหนึ่งเดียวเพราะว่าที่นี่เขามีโฮมสเตย์อยู่ครับ
นี่แหละคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้นะต้องขอขอบคุณลุงต๋อยเป็นอย่างมากนะครับ
ที่ให้โอกาสกับช่วงตลอดกินในรายการตลอดข่าวเดินทางมาถึงที่ที่นี่
แล้วที่สำคัญผมไม่ได้มามือเปล่านะ มอบให้เลยสำหรับผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

อิ่มไปกับอาหารรสเด็ดและบรรยากาศสุดฟินริมแม่น้ำบางประกงแห่งนี้ไปแล้ว
Health จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนห้ามพลาดกันนะครับ
โอ้โหคุณชนะคุณพาไปตลอดกินแต่ละที่นะคุณไม่ไปมือเปล่านะ

มีของไปแจกเขาแต่คุณกลับมามือเปล่าตลอดเลย
ถึงจะกลับมามือเปล่าแต่ผมมีภาพบรรยากาศนะครับดีมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้
อยากจะให้ไปคือวางแผนอย่างที่ผมบอกไปพักที่นั่นเลย
แล้วอย่างที่บอกตอนกลางคืนจะได้เห็นหิ่งห้อย หิ่งห้อย
แล้วไม่แน่เผื่อได้โชคได้ลาบกลับมา

มาผมผมขออนุญาตพูดเจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังเคยยังไงอะ
ลูกค้าไปพักที่นั่นแล้วเขาฝันฝันอะไรสักอย่าง